ท่านปลัดสมศักดิ์ชูศรีพร้อมกำลังชุดชกตนาทัพนะครับ ได้ร่วมกัน จับกลุ่ม
ยาเสพติดทั้งที่เห็นนะครับ
อย่าให้รอย ร้อยจี
โอเคตั้งบนรถเลยนะ เปิดจะมาอะไรเนี่ยนี่จะมาไหม ฟ้าชีวิต นะบอยนะ นี่ครับ ดู ไว้ชัดๆนะครับ

ยาบ้านะครับหมื่นกว่าเม็ดแล้วก็พร้อมยาไอซ์
ร้อยจี ปกติอย่างนั้นว่า
เล็กออกมาเลย อ๋อจริงอ๋อจริง รับคนเดียว
กินร่างคนเดียว เขาไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้
ตุลาเลย นี่เราอยู่ที่บ้านกับเธอ ลูกเขา